เหตุการณ์ความรุนแรงแล้วก็เป็นเหตุการณ์อนาจารย์
ที่เกิดขึ้นกับเด็กแค่แปดขวบแล้วเป็นเด็กผู้ชาย
ผู้ชายก็ไม่เว้นคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้ที่อุดรธานี
มีเหตุการณ์ที่ชายหื่นคนหนึ่งนะ
เขาหลอกลวงเขาจี้เด็กอายุแปดขวบ
ที่กำลังเดินอยู่ริมถนนเนี่ยไปทำอนาจารย์นะคะ
ทีนี้พอนางสาวน้อยซึ่งเป็นน้าของเด็กชายเอนามสมมุติ
อายุแปดขวบคนนี้รู้ข่าวก็เลยไม่ไหวแล้ว
ไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานีนะคะ
บอกว่าหลานชายคือเด็กชายเอนามสมมุติเนี่ย
ถูกคนร้ายใช้มีดจี้คอบังคับไปข่มขืนข้างทางนะคะ
ที่ริมคลองน้ำห้วยหมากแข้ง
ติดริมรั้ววัดบ้านจิกถนนอัศวมิตรเขตเทศบาลนครอุดรธานี
นางสาวน้อยเนี่ยให้การว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
หลานชายเดินไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อข้างวิทยาลัยโปรลีเทคนิค
ถนนอำเภอห่างจากบ้านประมาณแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นแหละ
แต่ว่าขากลับตอนเดินกลับมาเนี่ย
เดินมาถึงร้านส้มตำเจ๊ไก่ถนนอัศวมิตร
เจอกับผู้ชายคนนึงอายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปี
แต่งตัวมอมแมมมาค่ะคล้ายกับคนเร่ร่อน
เข้ามาตีสนิทเดินคุยไปด้วย
แล้วนางสาวน้อยเนี่ยก็บอกอีกว่าจังหวะที่ปลอดคน
คนร้ายก็เลยจับมือบีบศีรษะ
บังคับให้หลานตัวเองเนี่ยเดินไปถึงริมคลองลำห้วยหมากแข้ง
ที่ติดกับรั้วรั้ววัดบ้านจิกนะคะซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยมีย่าขึ้นรกเลย
พอเดินเข้าไปประมาณห้าสิบเมตร
คนร้ายใช้กำปั้นชกท้องใช้มีดจี้
แล้วก็บังคับบอกให้หลานตัวเองนี่นะถอดกางเกงออก
แล้วใช้วัสลินทาพยายามที่จะข่มขืนทางทวารหนักเนี่ยนะคะ
แต่หลานชายโอ้ยตกออกตกใจนะเขาก็เลยร้องขอความช่วยเหลือ
ทีนี้จุดเกิดเหตุอยู่ข้างวัด

พระก็เลยปีนกำแพงรั้วมานะคะขึ้นมาดูเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น

คนร้ายตกใจก็เลยวิ่งหนีปล่อยให้หลานชายยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้นนะคะ
ผู้ที่ถูกกระทำบอกว่าถูกบังคับ
ให้ทำตามคำสั่งของคนร้าย
น้องก็ไม่กล้าที่จะขัดคืนนะก็เลยต้องทำตาม

บังคับถูกบีบคอถูกมีดปลายแหลมจี้นะฮะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งแล้วนะคะ
ตำรวจสืบสวนก็เลยนำตัวเด็กชายเอไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่คนร้าย
บังคับเด็กให้เดินตามไปอีกครั้งหนึ่ง
จะได้นำหลักฐานทั้งหมดมาติดตามตัวคนร้าย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือพอดี
อันนี้คุณพระช่วยจริงใช่ครับค่ะ